ต่อกันที่สระบุรีค่ะต้องบอกว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
แต่ว่าอุบัติเหตุครั้งนี้นี่เป็นไงคะ
แทบเอามือปิดจมูกกันแทบไม่ทันสำหรับบางคนนะคะ
คือมันเป็นอุบัติเหตุรถยางระเบิดแล้วก็พลิกคว่ำ
แต่รถคันนี้มีสิ่งของที่บรรทุกมาด้วยเต็มคันรถ
นั่นก็คือน้ำปลาร้าค่ะแน่นรถเลย

แบบนี้เลยมีคนมาลุมขโมยขวดน้ำปลาร้าเลย
เหมือนเบียร์ล้ม เป็นโชคดีของรถกระบะคันนี้
เพราะชาวบ้านมาช่วยเก็บเข้าข้างทางให้
ไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะตำรวจสพแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
เขาได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีรถกระบะบรรทุกขวดน้ำปลาร้าเนี่ย
พลิกคว่ำขวางถนนบนถนนมิตรภาพหลักกิโลเมตรที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด นะคะ
ก็ทำให้การจราจรเนี่ยนะติดขัดยาวไปทางฝั่งมุ่งหน้าขาเข้าสระบุรี
ไปถึงที่เกิดเหตุก็เจอสภาพนี้แหละค่ะรถกระบะทะเบียนบ่อใบไม้หอหีบ
เจ็ดสี่สาม นครศรีธรรมราชด้านหลังเป็นคอกหลังคาเหล็ก
บรรทุกขวดน้ำปลาร้ามาเต็มคันรถเลยพลิกคว่ำอยู่กลางถนน
ผ่านไปผ่านมาลงมาช่วยเก็บขวดปลาร้านะ
แต่ว่าไม่ได้เก็บไปกินเองเก็บเข้าข้างทางให้
จะได้เป็นการช่วยเจ้าหน้าที่ในการเคลียร์พื้นที่ถนน
อีกแรงหนึ่งด้วย นายสุพัฒน์ผุดผาดวัยสี่สิบห้าปีคน
รถกระบะเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเขามาจากสุรินทร์ค่ะ
จะเอาน้ำปลาร้านี้ไปส่งที่ตลาดไทย
ยางหลังขวาเนี่ยมันระเบิด
รถก็เลยเสียหลักพลิกคว่ำเลยเคราะห์ดีนะคะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะสอบสวนเรื่องของสาเหตุอีกครั้งว่ามันเกิดระเบิดเพราะอะไร
ถนนมีอะไรมีปัญหาอย่างไรหรือเปล่า
สำหรับสินค้าที่เขาบรรทุกมาเขาบอกว่าเสียหายไปประมาณ สามถึงสี่หมื่น บาทค่ะ